แล้วก็พยายามจะบุกเพื่อจะกลับมาให้ได้แต่สุดท้ายนั้นก็แพ้ขาบ้านครับ
เกมนี้เจ้าบ้านครับก็หวังจะเก็บสามคะแนนให้ได้นะครับ
ตั้งเป้า สิบ แต้มครับเพื่อผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีม
ล็อกหลบทางรัตนากรใหม่คามิเข้าซ้ายแล้วยิงเสาไกล
หนีมือของศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ ยิงไม่แรงนะครับ
แต่ว่าทิศทางนี่สั่งได้เลยครับมุมกริบ จากนั้นอีกสองนาที
พวกเขาได้จุดโทษนาทีสิบเก้านะครับแต่ก่อนหน้านี้ผู้เล่นของบุรีรัมย์พยายามยกมือบอกว่า
นฤบดินเนี่ยโดนทำฟาวแล้วน่าจะได้จุดโทษก่อนแต่ไม่ให้และเป็นจังหวะต่อเนื่องครับ
จังหวะของจักรพันธ์แก้วพรมครับ แตะหลบเล่นบอลแก้ไขมาครับ
แต่สุดท้ายยิงข้ามคาน บุรีรัมย์ก็บุกต่อเนื่องครับ
ก่อนจบเกมครับ ก็เกือบได้ประตูอีกครั้งหนึ่งครับ
ได้สามแต้มแรกส่วนบุรีรำนั้น
มีเพียงแค่แต้มเดียวจากสองเกมยังมีโอกาสอีกเยอะครับ